มาดูเรื่องของนักเรียนตีกันค่ะจังหวัดสมุทรประการคุณผู้ชมค่ะ
เกิดขึ้นกลางถนนเลยแล้วก็มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็ได้รับความเสียหายไปด้วยนะคะไปดูคลิปจากกล้องหน้ารถที่ปรากฏกันมาหน่อยนะคะ
นี่คือถนนตรงนี้เนี่ยเป็นจุดกลับรถนะคะเห็นไหมคะ
โอ้โห กลางถนนเลยค่ะ รถก็ต้องหยุดไปต่อไม่ได้นะคะ
สองสถาบันนะคะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมของสถาบันสองแห่ง
โรงเรียนย่านแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการ
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามไล่กันมาตรงนี้คือจุดกลับรถ
หมู่บ้านอุบลศรีถนนแพร่กษาค่ะแล้วรถของกลุ่มเด็กนักเรียนเนี่ย
เฉียวชนกับรถที่อยู่บนถนนนะคะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ของทั้งคู่ก็ล้มลง
นักเรียนที่ก่อเหตุก็ใช้เข็มขัดและหมวกกันน็อกวิ่งไล่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ
นี่คือเหตุการณ์เมื่อสิบมกราคมตอนสี่โมงเย็นค่ะคุณสถิตพรหมวิชิตนะคะ
เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็เล่าบอกว่าพยายามจะตะโกนให้ทั้งสองฝ่ายหยุดทำร้ายกัน
กลุ่มที่ถูกทำร้ายเนี่ยแต่งชุดนักเรียนขาสั้นนะขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาสามคน
อีกฝ่ายหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามกันมาสองคันแล้วก็ไล่ทำร้ายจนมาเฉียวกระบะคันนี้ค่ะ
แล้วก็ล้มลงนะคะหลังจากนั้นก็เนี่ยมาลุมมาตุ้มกันกลางถนนอย่างที่เราเห็นนะคะ
เข็มขัดกับหมวกกันน็อกเป็นอาวุธพอเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไป
ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บทิ้งไว้แต่ความเสียหาย
กับรถกระบะที่อยู่คันเกิดเหตุเนี่ยค่ะก็ขับรถมาดีดีก็เจอเหตุการณ์นี้
รถตัวเองก็เสียหายเขาก็เลยบอกว่าให้ไปแจ้งความ
คุณวิทูลค่ะเป็นผู้เสียหายก็บอกว่ากำลังกลับจากซื้อของ
พอมาถึงตรงนี้ก็หยุดให้รถเขากลับรถมันเป็นจุดกลับรถใช่ไหมคะ
ก็หยุดให้รถคันอื่นกลับรถไปแต่กลายเป็นว่าก็เนี่ยค่ะ
กลายเป็นว่าโดนลูกหลงนะคะมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาแล้วก็เฉียวรถของเขา
ประตูด้านซ้ายนะคะกันชนด้านซ้ายมีรอยขีดขวน
ตอนนี้ก็ไปแจ้งความที่สภบางปูค่ะ